คุณผู้ชมฮะนี่เหตุการณ์นี้ตัวตึงอ่างทองทำเสียวขวางหมด
ขอหนูติดรถไปด้วยจะติดรถไปไหนแล้วไปขวางอะไร
กลัวจะเกิดอันตรายกับผู้ชายคนนี้
และเกิดอันตรายกับคนขับรถคันอื่นด้วยนะครับ

คุณผู้ชมฮะกลายเป็นตัวตึงอ่างทองแล้ว
แชร์กันเยอะแยะเลยนะครับบอกว่าใครผ่านมาเส้นทางนี้
ระวังระวังเจอดักอยู่ตลอดนะฮะ
ถนนสายอ่างทองสิงห์บุรีบริเวณหน้าวัดโบด
ตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองอ่างทองครับ
คือผู้ชายคนนี้ชื่ออันนะอันบอกตรง

พี่ผมบอกตรงเลยผมขอติดรถไปด้วย
ฉายาอันบอกตรงนะฮะฉายาอีกอันก็คือตัวตึงอ่างทองนะครับ
คือเขาไปดักขวางรถทุกคันที่มาตรงนี้
และเพื่อให้รับเขาไปตลาดอ่างทองด้วย
หลายคนเห็นภาพแบบนี้เป็นประจำ
แต่ก็หวาดเสียวทุกครั้งกลัวจะเกิดอันตรายนะฮะ
วันรุ่งขึ้นคนถ่ายคลิปไปเจออันบอกตรงอีก
ก็เลยถามเขาบอกตรงหน่อยสิ
ว่าไปทำอะไรบ้างเนี่ยไปขวางถนนเขาทำไมเนี่ย
ขวางรถเขาทำไมทำไปรู้ตัวไหมเสพยาอะไรไหม
คุณผู้ชมฟังอันบอกตรงหน่อยนะฮะ
รถชนตายแล้วโคตรใครจะทับผมจะได้แล้วแล้วแกไปไปโบกทำไมกลางถนนน่ะ
ก็ใช่สิพี่โคตรเซ็งเลยอะ แล้วใครมันสะกิดบอกมึงไปมึงไปเลยไงมีคนสะกิดไง แม่งพี่ ผมโบกรถเสร็จจะรับผมไอ้ชนผมก็เด็น
เออ เฮ้ยแล้วแกไปทำไม เออ หรือมีคน ตลาดไปหาแฟน
รู้แล้ว มีคนสะกิดพี่ บอกมึงลงไปไปไปลงไปก่อนไปไอ้ทุก บอกว่าไง วันหลังวันหลังโบกเส้นขาวดิ

เออเนี่ยเขาก็พูดเก่งนะคุณนะ
เขาบอกโอ้โหไอ้คันแรกเนี่ยผมนึกว่าเขาให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์
ปรากฏผมกำลังจะไปคล่อมเขาออกตัวเฉยเลยผมหงายหลัง
ก็นี่ไง ใช่ ตกพื้นเลย เออพอคันอื่นๆผมก็ต้องเรียกสิ

คุณแต่ถ้าวิธีการเรียกมันไม่ใช่ออกไปขวางถนน

คุณผู้ชมคงสงสัยว่าทำไมเขาอยากไปตลาดได้ทุกวัน
ทุกวันจะไปซื้ออะไร
เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับอันบอกตรงอีกทีหนึ่งนะครับ
ทีนี้เราคุยกับคนถ่ายคลิปนี้ไว้ก่อนนะฮะ
คือพี่สินชัยเพราะพืชนะฮะ
พี่เขาเป็นช่างทำถนนอยู่แถวนั้น
บอกว่านายอันจริงมีบ้านพักอยู่ใกล้วัดโบสถ์นี่แหละ

เพราะสี่เดือนที่พวกเขามาทำถนนตรงนี้

เห็นนายอันไปขวางถนนแบบนี้ทุกวัน

ช่วงสายประมาณสักเก้าโมงสิบโมงจะออกมาแล้ว
ใช่ เป็นชั่วโมงทองที่นายอั๋นจะมาขวางรถนะฮะ เรียกรถไปตลาด
นายอันโบกรถใช้วิธีหวาดเสียว

เขาพูดเองนะว่าผมเนี่ยเคยนี่ผมชอบร้องเพลง

ครับ ฟังได้ไหมเนี่ยคอนเทนต์คอนเทนต์เขาฟังได้ไหมอ่าขอฟังนิดนึงเออ นี่เดี๋ยวหยุดก่อนไอ้หินนะสังคมหวานหิน
ใจมันเป็นหินใดสังคมเป็นอยากเอาผู้คนก็ไม่
เคยทักไอ้หินมันปากหนักที่ว่าบุพา หนักเบาร่างกายสุดทน อะอะอะ ใช่ร้องเพลง ร้องเพลงก็คำพูดยียวน ไอ้หินนะดันเดิน เขานะ เออนะฮะแล้วก็เสียงเขาอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะ
เขาก็เลยดังในติ๊กต๊อกเหมือนกันนะฮะทีนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ของเขาด้วยในการเตือนเขานะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้ใครไปเตือนเขารู้ไหม ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจรวบตัวเขามาควบคุมตัวเขามาฮะตำรวจสภเมืองอ่างทองควบคุมตัวเขามาที่โรงพักนะฮะ
หลังจากเห็นคลิปแล้วก็มีข่าวกลัวว่าจะเกิดอันตรายที่เขาไปกระโดดขวางหน้ารถ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญและหวาดเสียวอันนี้มันก็เป็นคดีได้ถ้ามีคนไปแจ้งความนะ
นายอันบอกแบบนี้ผมก็กลัวอันตรายเหมือนกันครับพี่

เดี๋ยวอันถ้าเกิดว่าอันกลัวแล้วเดี๋ยวอันจะไปโบกทำไมอะ
แต่ผมรู้จักพวกเขารู้จักทุกคันเลยครับ

ตำรวจถามเฮ้ยเสพยาป่ะเนี่ยมียาเสพติดอยู่เปล่า

ผมเจอตกอยู่กลางถนนฮะจึงได้เก็บมาเสพฮะ
ผมไม่ได้ไปซื้อมาเสพเลยเขาบอกแบบนี้
ถ้าผมจะไปซื้อมาเสพนะผมไม่รู้เลยว่าคนขายคนไหนนะ
ผมไม่รู้เลยนะฮะถามว่าอันแล้วอันมีเงิน
จะเอาเงินไปซื้อของที่ตลาดนั้นไปซื้ออะไร

ผมได้รับเบี้ยผู้พิการในการใช้จ่ายครับ
เอาฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ

ม่วงฟังเขาไม่ค่อยออกไอ้พีชไหนนะคุณนะ
นี่เพื่อนเขาหรือเปล่าหรือว่าคนที่เขาบอกเขารู้จักนะ
ก็เลยไปกระโดดเกาะรถไปด้วยนะฮะ

เมื่อกี้เขายอมรับเขาไปเก็บยาบ้ามาได้

ตำรวจนำส่งตรวจต่อที่โรงพยาบาลเพื่อความชัดเจนนะฮะ
ว่าเป็นยาเสพติดหรือเป็นยาที่ในอันรับประทานอยู่กันแน่
แล้วก็ประสานพัฒนาสังคมฝ่ายปกครองและพ่อแม่

ทีนี้ด้านแม่ของนายอันบอกว่าลูกมีประวัติการรักษา

และฝากขอโทษทุกคนแทนลูกของฉันด้วย

เราก็กราบขอโทษทุกคน ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับที่ให้อภัยผมครับ

ไปถึงทุกคนเลยด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะสำหรับนายอันบอกตรงตัวตึงอ่างทองเนี่ย
แล้วก็อย่างที่บอกไปได้เห็นคลิปแล้วนะครับ
เขาก็มักจะร้องเพลงอยู่ในตลาดอ่างทอง
ไอ้การที่เขาไปตลาดน่ะ

ไปร้องเพลง ไปทำคอนเทนต์ ไปทำคอนเทนต์

และมีผู้ติดตามจำนวนมากนะ
แต่เห็นบอกว่าช่องของเขานี่คือไม่ใช่ตัวเขา

ใช่มีคนถ่ายหรือว่าบางทีก็เอา
ถ่ายคลิปได้หรือว่าแชร์กันต่อนะฮะ
กลายเป็นช่องตัวตึงอ่างทองไป

แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องคอยดูแลแล้วครับ

รวมถึงพมจังหวัดก็จะต้องเข้าไปดูด้วย